ร้อยเอ็ดเนี่ยพระหวิดดับและท่านเป็นระดับเจ้าอาวาสด้วย

ขับรถเองขับอยู่ดีวูบฮะวูบตกลงข้างทางตู้ม
เกือบมรณภาพดูสภาพรถก่อน
โอ้โหกระจกยับเยินขนาดนี้เหรอใช่ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนโพนทองร่องคำ
หลักกิโลเมตรที่หกสิบสองอยู่ตำบลโพทองอำเภอ โพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดฮะวัดมาไหนของหลวงพ่อ
รถยี่ห้ออะไรนะ ฟ อร์ดฟอร์ดมันแกง กระบน
ฟอร์ดทะเบียนกไก่ททหารห้าหนึ่งหกหนึ่ง ร้อยเอ็ดมาแต่ไสล่ะนี่
ข้าวของกระจัดกระจายตอนที่เจ้าหน้าที่ไป
ข้าวของก็จะกระจายกระจกเนี่ยเกือบกระจุยฮะ
คนขับเป็นพระพิสุ
บอกชื่อไหมไม่ต้องบอกชื่อแล้วกันแต่เห็นหน้าท่านไปแล้ว
ท่านเป็นเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด
สภาพเป็นไงแผลถลอก เล็กน้อยเหรอ ไปฟรีไปฟรี
เฮ้ยรถยับขนาดนั้นนะเล็กน้อยเท่านั้นเอง
หลวงพ่อบอกอาตมาไปทำธุระที่อำเภอ

กำลังจะกลับอำเภอเชียงขวัญและไปโพนทองมา
กำลังจะกลับเชียงขวัญขับรถอยู่ดี
ท่านขับเองเหรอแล้วจะให้ใครขับระโยม
ก็วัดต่างจังหวัดลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น
ไม่ได้มีคนมาเกาะติดติดตามพระทำเองทั้งหมดแหละ
โบกรถก็ลำบากมีรถอยู่แล้วขับเองฮะ
ระหว่างนั้นกำลังจะกลับขับรถอยู่ดี
มารู้ตัวอีกทีตู้มลงข้างทางแล้ววูบฮะ
วูบหลับในเหตุการณ์นี้ไม่เป็นอะไรเลย
เชื่อว่าเป็นบุญญาบารมี
ที่ได้ทำบุญไว้ก็คือท่านบวชเป็นพระนี่แหละ

หลวงพ่อเดินทิ้งท้ายนิยมเรียกใคร

มาดูป้ายทะเบียนรถอัตมาเหมือนรู้ใจ
มาดูอีกไก่ททหารห้าหนึ่ง
แล้วแต่โยมจะคิดก็แล้วกัน โยมต้นเชิญได้เลย นั่น
โยมต้นท่านไม่บอกไว้ท่านบอกนักข่าวในพื้นที่
นะฮะนี่ขั้นรอดปลอดภัยมาขนาดนี้แถมเหรอ แถมหลัก
เมตร หลักกิโลเมตรให้หลักกิโลเมตรให้ด้วยค่ะ เลขหลักกิโลเมตรไปตรงกับ

ผมมองไม่ทัน แล้วแต่ตา ใช่เมื่อสักครู่ด้านบนนะคะ แค่นี้แหละ นะวันนี้